คุณผู้ชมไปดูความตื่นเต้นของคนอังกฤษกันค่ะ
เมื่อเห็นแสงวาบสว่างสีฟ้าขนาดใหญ่บนท้องฟ้า

นี่ฮะ
โอ้โหแสงวาบวาบนั้นดาวตกค่ะคุณผู้ชม

คือภาพจากกล้องหน้ารถของนักจัดรายการวิทยุชาวอังกฤษ
ที่สามารถบันทึกวินาทีขณะที่เกิดแสงสีฟ้าสว่างวาบของดาวตก

เหนือท้องฟ้าของกรุงลอนดอนได้
เมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาสิบหกนาทีของเช้ามืดวันพฤหัสบดี

แล้วก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอนี้ลงบนทวิตเตอร์
แน่นอนเวลาที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้
ก็มีการรีทวิตเผยแพร่ต่อกันในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วค่ะ
ก็เช่นเดียวกันกับเครือข่ายการสังเกตดาวตกของอังกฤษนะคะ
มีการเผยแพร่ภาพขณะที่เกิดเหตุการณ์ดาวตกในวันเดียวกัน
ด้วยกล้องของสถานีที่ตั้งอยู่ในเขตเชิร์ชครุกแฮม เมืองแฮมเชียร์นั่นเองค่ะ
ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
ส่วนทางด้านริชาร์ดคาเซเร็ก
หนึ่งในผู้ก่อตั้งเครือข่ายดังกล่าวนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ดาวตกที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีในครั้งนี้

แล้วก็ยังเป็นดาวตกดวงใหญ่ที่สุดเท่าที่มีการบันทึกมาอีกด้วยนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดี